งานที่ยอดพิมารลิเวอร์เล็กนะคะ

เมื่อวานเขามีการประกวดนางนพมาศแล้วก็หนุ่มยอดพิมารกันด้วย

คุณผู้ชมตกใจกันไหมล่ะค่ะเพราะว่าโตเป็นนุ่มแล้ว
ค่ะชื่อน้องปิ๊กนะคะสุภวิทย์วิจิตรานนท์ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็ไปร่วมงานประกวดเทพบุตรยอดพิมารนั่นเองค่ะ
ฉายแววออร่านะคะหล่อคมเข้มเลยล่ะค่ะ
พอถามถึงงานในวงการนะคะบันเทิงน้องปิ๊กก็บอกว่าสนใจนะคะ
ก็คุณพ่อไม่ได้ว่าอะไรแต่มาประกวดรอบนี้คุณแม่พามาแต่คุณพ่อไม่รู้นะคะ
กลับไปคุณผู้ชมหลายคนตกใจอ้าวน้องปิ๊กเป็นลูกพี่บิ๊กได้ยังไง
พี่บิ๊กเพิ่งเล่นละครพี่บิ๊กสรุธนะคุณผู้ชมนะคะ
ก็ตอนนี้อายุสี่สิบกว่าแล้วเนี่ยค่ะเป็นภาพเมื่อสิบห้าปีก่อนนะคะ
เขาก็เคยมีข่าวนะคะกับช่างแต่งหน้าในกองละครนะคะ
แล้วก็มีลูกเกิดขึ้นมานะคะแล้วฟ้องสู่ฟ้องศาลนะคะ
ซึ่งเขาก็รับเลี้ยงนะคะส่งเสียลูกคนนี้ตลอดค่ะ
แล้วก็ได้เจอลูกบ้างตามความเหมาะสมนะคะพี่บิ๊กให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะ
ส่วนน้องปิ๊กค่ะก็ขอเข้าวงการก็บอกว่าเป็นเรื่องของอนาคต
เพราะว่าตอนนี้อายุสิบห้าอยู่นะคะไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วย
เมื่อวานประกวดก็ไม่ติดสิบคนสุดท้ายนะคะแต่ว่าก็ได้ฉายแววนะคะตามรอยคุณพ่อ
รอดูนะคะว่าจะเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอีกคนนึงหรือเปล่าค่ะ